ค่ะผู้บัญชาการคะตอนนี้ตัวของสอนสุวีเนี่ยอยู่กับท่านที่ที่กองบัญชาการหรือเปล่าคะ
ตอนนี้ได้รับคำสั่งจากสบตรให้นำมาที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วครับ

ท่านไหนเป็นเป็นคนนั่งหัวโต๊ะสอบนะคะ
มีหลายคนครับทั้งปคบป

ค่ะเรียนถามเบื้องต้นก่อนนะคะคือเรื่องราวที่ที่มันค่อนข้างจะร้อนแรงเนี่ยมันเกิด
มันเกิดข้ามคืนนะคะแล้วก็นี่มาอีกเกือบจะหมดหมดทั้งวันแล้วเนี่ยนะคะ
คือตกลงแล้วเนี่ยเขาเกี่ยวข้องกับหน้ากากจำนวนต่างเป็นจำนวนล้านล้านชิ้นเนี่ยจริงไหมคะ
ตอนนี้กำลังกำลังสอบอยู่ครับมีส่วนเกี่ยวข้องนะแต่ว่าขนาดไหนอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวขอเวลา นะครับกำลังสอบสวนกันอยู่
หน้ากากโรงงานและโกดังเนี่ยค่ะมีอยู่จริงไหมคะ

ก็กำลังกำลังสอบสอบสวนอยู่นะครับเดี๋ยวขอเวลานิดว่ามันขนาดไหนอย่างไรนะครับ
ท่านผู้บัญชาการค่ะนิดนิดเดียวค่ะท่านค่ะเพราะว่าท่านน่าจะเป็นคนที่ให้ความคืบหน้าได้ที่สุดในวันนี้แล้วนะคะ
ผู้บัญชาการคะจนถึงตอนนี้แล้วเนี่ยตัวผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาบอกไหมคะว่าตกลงเขาเกี่ยวข้องกับคนที่ชื่อพิตินันหรือเปล่าคะ
แล้วตอนระหว่างทางท่านได้คุยกับเขาไหมคะ
มารถคนละคันครับผมผมตามมาครับ
เขาเข้ามาหาตำรวจเองหรือว่าตำรวจติดต่อไปหรือว่านัดกันยังไงคะ
อันนั้นเป็นวิธีการเดี๋ยวผมบอกให้แล้วกันนะครับ
ตกลงว่าเขาเป็นคนขายหน้ากากจริงไหมคะ
เขาเขาบอกว่าเขาเป็นในหน้าแต่เดี๋ยวต้องสอบประคำให้มันชัดเจนก่อนนะครับ

สุดท้ายพวกหน้ากากต่างนี้เนี่ยณตอนนี้ยังมีของอยู่ไหมคะ

เวลานิดหนึ่งเดี๋ยวคนจะได้ความจริงปรากฏครับ
ได้ค่ะขอบคุณท่านผู้บัญชาการค่ะ

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ

ค่ะรัฐมนตรีคะจนถึงตอนนี้ท่านได้ได้คุย
ตลอดทั้งวันนี้นะคะได้คุยกับคนที่ชื่อพิตินันแล้วหรือยังคะ
คือต้องต้องเรียนก่อนว่า
ส่วนตัวแล้วผมผมไม่ได้มีความสนิทสนมกับคุณคุณพิธีนันอะไรเนี่ยนะฮะ

แต่ว่าเนื่องจากเขาเป็นผู้สมัครนะครับ

สสพรรคพลังประชารัฐเขตหกจังหวัดสุราษฎร์ธานี

ตั้งเป็นคณะทำงาน
ดูแลพื้นที่เขตเลือกตั้งพื้นที่หกจังหวัดสุราชเท่านั้นนะครับ

แล้วก็ท่านแถลงที่สภาด้วยนะคะ
ตกลงว่าการคุยกันของคนชื่อพิตินัน
ซึ่งอยู่ในคณะทำงานของรัฐมนตรีเนี่ย

ตกลงสองคนนี้เขารู้จักกันไหมคะ

ช้าเนี่ยผมก็สั่งให้ ที่กระทรวงตั้งคณะ กรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเรื่องนี้นะครับ

คุณชุตินันรักเกียรติเนี่ยอดีตผู้สมัครสสพรรคพลังประชารัฐเขตหก
กับคุณสอนสุวีเนี่ยเพิ่งรู้จักกันในวันนั้นเองนะครับ
ซึ่งเรื่องที่ไปคุยกันคือเรื่องหน้ากากจริงใช่ไหมคะ
คือผมยืนยันว่าทีมงานผมตั้งกรรมการสอบส่วนวันนี้เนี่ย
เขาไปคุยกันจริงแต่ว่าหน้ากากจะมีจริงหรือไม่มีจริงผมไม่ทราบนะครับ

รัฐมนตรีดิฉันถามแบบนี้นะคะคือถ้าถ้าเปรียบเทียบข้อมูลจากสามคนด้วยกัน
คือของรัฐมนตรีด้วยเนี่ยนะคะซึ่งท่านก็ยืนยันตามนี้แหละ
ท่านก็ให้สัมภาษณ์ทุกครั้งเหมือนกันหมดว่าสองคนนี้ไปคุยเรื่องหน้ากากจริง
แต่ว่าพิตินันนะคะในคณะทำงานของท่านเนี่ยบอกว่าไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกับหน้ากากในขณะที่สอนสุวีเนี่ยพลิกคำพูดของตัวเองนะคะ
โดยล่าสุดหลังจากที่มาพบตำรวจก็คือปฏิเสธต่อหน้านักข่าว
ว่าก็คือไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับเรื่องหน้ากากอนามัยเนี่ยนะคะ
คำถามก็คือว่าตกลงแล้วตอนนี้เนี่ย
ท่านเป็นคนเดียวที่พูดว่าเขาสองคนคุยกันเรื่องหน้ากากนะคะ
อย่างนี้เรียนถามแทนประชาชนนะคะรัฐมนตรี
คือเราควรจะเชื่อควรจะเชื่อคนไหนดีคะ
ว่าตกลงสองคนนี้คุยกันเรื่องหน้ากากหรือไม่ใช่หน้ากากอะค่ะ
คือในฐานะที่นะครับคุณ คุณพิตินันเนี่ยละเอียดเนี่ย
ซึ่งผมตั้งเป็นคณะคณะทำงานของผมเนี่ยนะครับ
ก่อนที่ผมจะให้ข่าวอะไรเนี่ยผมต้องมีข่าวละเอียดแล้วนะครับ
ซึ่งผมผมเห็นว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สร้างความเสียหาย
เป็นการดิสเครดิตของรัฐบาลนะครับเราจะปล่อยเฉยไม่ได้
ใครก็ตามที่ไปผัวพันเรื่องพวกนี้ผมผมผมไม่เอาไว้นะครับ
ผมไม่ไว้หน้าใครทั้งนั้นนะครับเพราะผมถือว่าทำให้ภาพลักษณ์ของผมเอง
และภาพลักษณ์ของรัฐบาลเสียหายมากเรื่องนี้นะครับ
รัฐมนตรีคะที่เขาไปคุยกันเรื่องหน้ากากเนี่ยแล้วท่านพยายามจะบอกว่า
ไม่ได้มีการซื้อขายกันนะคะแต่ว่าเป็นการไปคุยกันเพราะว่าพิตินันเนี่ย
อยากจะมีหน้ากากไปแจกในพื้นที่คือเรียนถามเพราะท่านท่านรู้กฎหมายมากกว่าดิฉันอยู่แล้วนะคะ
คือเรียนไม่แน่ใจว่าข้อมูลที่ท่านได้มาจากพิตินันเนี่ย
คือเขาพยายามจะเลี่ยงว่า ไม่ไม่ให้ไม่ให้เห็นว่าความผิดสำเร็จแล้วหรือเปล่าคะ
คือผมผมไม่ทราบเรื่องรายละเอียดว่าเขาไปคุยอะไรกันนะครับ
แล้วก็ผมเองก็ไม่ได้คุยกับคุณพิธีนันผมให้ทีมงานที่กระทรวงนะครับ
สอบถามไปถึงข้อที่จริงก่อนที่ผมจะออกแถลงข่าวนะครับ ดังนั้น ค่ะ
ดังนั้น ในเมื่อนะครับเขาเป็นผู้ที่ผมนะครับเป็นแต่งตั้งให้เป็นคณะทำงาน
คุณจะไปเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องคุณต้องรับผิดชอบตัวเองนะครับ
และที่สำคัญที่สุดนะครับความจริงก็คือความจริงนะครับ
ผมผมผมเป็นคนพูดตรงไปตรงมา ค่ะ
รัฐมนตรีได้คุยกับคุณพิตินันเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่คะหลังจากที่มีข่าวเรื่องนี้นะคะ
ผมไม่เคยมีเบอร์คุณพิจินันนะครับแล้วผมไม่เคยโทรหาเขานะครับ
เพียงแต่ว่าเป็นข่าวเมื่อเช้าผมก็สั่งให้ทางเลขาผมเนี่ย
ให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนนะครับเอาข้อที่จริงมาให้ได้ภายในก่อนสี่โมงเย็น
ส่วนคุณพิจนันจะให้สัมภาษณ์ข่าวยังไงผมไม่ทราบแต่ความจริงก็คือความจริง
มันต้องใช้เวลาผลิตตั้งกี่เดือนนะครับมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
แล้วจริงแล้วเนี่ยคุณสอนสุรีเนี่ย
ผมติดตามเพจเนี่ยทั้งทั้งวันเนี่ย
มันมีอะไรแอบแฝงข้างหลังหรือเปล่าครับ

ไม่ได้เคยคุยกันเองไม่ได้มีเบอร์ของกันและกันถูกไหมคะ
ผมไม่เคยคุยแต่เวลาผมเดินทางไปตรวจราชการทางสุราชเนี่ย
คุณคุณพิธีนันเขาก็มารับในฐานะเป็นอดีตผู้สมัคร
พรรคพลังประชารัฐด้วยกัน
รัฐมนตรีคะคน โคต้าคณะทำงานของรัฐมนตรีแต่ละคนนี่ได้ได้คนละเท่าไหร่คะท่าน
หมายถึงว่าได้ได้จำนวนกี่คนคะแต่ละคณะเนี่ยค่ะ

ซึ่งเขากินเงินเดือนเงินเดือนเหมือนกับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ได้มีตำแหน่งทางการเมืองเลยครับ
เป็นหน้าที่เป็นตำแหน่งที่ตั้งขึ้นนะครับ
โดยผมตั้งขึ้นไม่มีหน้าที่ไปทำอะไรเลย
มีหน้าที่ในการดูแลพี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้งของตัวเอง
เขาได้ค่าจ้างจากรัฐมนตรีเหรอคะ

แล้วเขาได้ค่าจ้างจากรัฐมนตรีไหมคะ
เขาได้ค่าจ้างจากรัฐมนตรีไหมคะเพราะเขาเป็นคณะทำงานท่านเนี่ยค่ะ
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยจะเอาตังค์ที่ไหนมาจ้างคนพวกนี้ครับ
แล้วแล้วเอาเขาไว้กับตัวทำไมคะในเมื่อรู้จักกันก็ไม่รู้จักอะค่ะ

มนตรีธรรมนัฐไม่ได้ดูพื้นที่ภาคใต้ไม่ใช่เหรอคะที่ท่านเคยให้สัมภาษณ์ไว้นะคะ
ผมหมายความว่าสอสอที่สอบตกทั้งหมดไม่ว่าภาคไหนก็ตาม
ณเวลานี้มันต้องมีพื้นที่การเมืองให้เขาอยู่
ทีนี้ในส่วนในส่วนของการทำงานเนี่ยนะคะคุณพิตินันเนี่ยได้ทำอะไรในฐานะคณะทำงานของรัฐมนตรีธรรมนัสบ้างคะ
ก็ยังไม่เคยได้ทำอะไรให้ผมเลยครับ

รัฐมนตรีที่ท่านบอกว่ามีการตั้งคณะทำงานในส่วนของกระทรวงท่านเองเนี่ยนะคะขึ้นมาสอบเรื่องนี้เนี่ย
คืออันนี้คือตั้งชุดพิเศษขึ้นมาเองหรือว่าเป็นข้าราชการในกระทรวงธรรมหรือว่าเป็นใครทำ

แล้วแล้วกระทรวงท่านจะไปตรวจสอบเรื่องนี้ได้ไงคะเพราะมันมันข้ามห้วยมากเลยนะคะ
ก็เราตั้งผู้ตรวจของกระทรวงขึ้นมาโดยมีนายรัตนสวามิชัยเนี่ยเป็นหัวหน้าตรวจสอบเรื่องนี้
เป็นผู้ตรวจกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
แล้วกระทรวงเกษตรจะไปยังไงคะไปไปตรวจสต๊อกหรือว่าไปไปดูที่
ไม่ใช่ตรวจสอบคุณพฤตินันว่าคุณเข้าไปเกี่ยวข้องอะไรหรือเปล่า

ตรวจสอบคุณพิตินันแต่ว่าใช้ข้าราชการกระทรวงเกษตรเหรอคะ

มันเป็นงานยังไงคะหรือว่าต้องเป็นหน้าที่ตำรวจคะท่าน
ส่วนหน้าที่การดำเนินคดีเป็นหน้าที่ตำรวจอยู่แล้ว
ซึ่งผมเองก็ทำหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ดำเนินการเรื่องนี้ให้ตรวจสอบเรื่องนี้
ไม่ได้นิ่งนอนใจเรื่องนี้นะครับ

ถือว่าเป็นเรื่องที่มันอ่อนไหวต่อความรู้สึกของพี่น้องประชาชนนะครับ
ที่คุยกับขออภัยค่ะตอนที่คุยกับนายกรัฐมนตรีเนี่ยค่ะได้คุยกันยาวไหมคะ

มนตรีธรรมนัฐนะคะที่คุยกับนายกวันนี้นะคะได้คุยกันยาวไหมคะ
ผมแค่เรียนทางผ่านทางไลน์ว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ซึ่งนายกไม่ได้ตอบไม่ได้ตอบหรือว่าถามอะไรเพิ่มเติมเลยเหรอคะ
รัฐมนตรี ท่านก็เป็นห่วงเรื่องนี้ก็ก็ให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ
ตอนนี้คุณพิตินันเนี่ยสามารถยังสามารถติดต่อได้อยู่ใช่ไหมคะ
ทีมงานท่านยังสามารถติดต่อเขาได้อยู่ใช่ไหมคะ

เขาไม่ได้ถูกสั่งห้ามให้เก็บตัวหรือว่ายังไงใช่ไหมค
เพราะว่าเห็นไม่ได้แถลงข่าวที่สุราชแล้วอะค่ะ
ผมไม่มั่นใจนะครับเพราะว่าหลังจากที่เขาไปแจ้งความที่ที่สุราชแล้วเนี่ยก็
ก็ยังติดต่อทีมงานเพราะทีมงานต้องการสอบสวนเขานะครับ
ก็ให้ติดต่อเข้ามาทางกระทรวงครับ
รัฐมนตรีหลังจากนี้ในส่วนของบทบาททางการเมืองของท่านเนี่ยนะคะ
จะเป็นตัวรัฐมนตรีเองหรือว่าให้เป็นหน้าที่ของนายกในการตัดสินใจคะ
คือเรื่องนี้นะครับ มันต้องดูเหตุผลว่า ข่าวเนี่ย
บุคคลที่เอาไปโพสต์เนี่ยคุณต้องการอะไร
ค่ะ คุณไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกับผมเลย นะครับ
ส่วนตัวนายพิธีนันก็เช่นเดียวกันนะครับ
คุณไปทำอะไรคุณต้องรับผิดชอบตัวเองนะครับ
เราไม่ได้แต่งตั้งให้เขาไปทำอะไรที่ผิดกฎหมายครับ ค่ะ
ที่บอกว่าจริงแล้วคุณสอนสุวีเนี่ย
เป็นคนที่ไม่ได้ชื่นชมรัฐบาล

แต่ต้องไปคุณจอมขวัญลองไปดูติดตามเพจเขาดูนะครับ
เขาก็ไม่ได้มีความหวังดีต่อรัฐบาลเท่าไหร่หรอกครับ
ซึ่งในเวลานี้ผมก็ยังสืบความลับอยู่ว่าบุคคลเหล่านี้มาจากไหน

แต่ว่าถ้าสมมุติเราใช้วิธีการคิดเดียวกันเนี่ยนะคะ
สอสอที่เคยเป็นของฝ่ายค้านก็ยังไปร่วมงานกับรัฐบาลได้
คนที่เคยเป็นคั่วการเมืองอีกฝั่งหนึ่งก็ยังย้ายมาอยู่พักรัฐบาลได้เลยนะคะ
คือถ้าจะใช้วิธีคิดแบบนี้ก็เท่ากับว่าก็กับใครก็ได้เลยนะคะรัฐมนตรี
มันคนละประเด็นครับไอ้นี้เรื่องกับหน้ากากถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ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

มีข้าราชการกระทรวงท่านหรือว่าทีมงานคณะทำงานท่าน
หรือว่าคนทำงานให้ท่านได้ไปเข้าร่วมสอบ
ไปติดตามในการทำงานของตำรวจในการสอบเขาไหมคะ

ตำรวจเขากำลังขยายผลอยู่นะครับ
ต้องปล่อยให้เจ้าที่ตำรวจทำงานให้เต็มที่ก่อน
เข้าใจค่ะแต่ว่าทางทีมท่านไม่มีใครเข้าไปได้มีส่วนร่วมเรื่องนี้ใช่ไหมคะ

ค่ะรัฐมนตรีหลังจากนี้จะมีการแถลงเรื่องนี้อีกไหมคะ
ถ้ามีความคืบหน้าชัดเจนไม่ว่าจะกับตัวของคุณพิตินัน
หรือว่าของคุณสอนสุวีก็ตามนะคะท่านจะแถลงเองอีกไหมคะ?
ในส่วนของคุณสอนสุวีเนี่ยผมไม่เกี่ยวข้อง
ผมไม่มีอะไรต้องไปแถลงนะครับเพราะผมไม่รู้จักเขา
ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจนะครับส่วนคุณพฤตินันเนี่ย
มันเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการที่สอบสวนหากเขาผิดนะครับ
ก็ต้องดำเนินคดีกับเขานะครับ
รัฐมนตรีค่ะที่ฉันขอบคุณมากสำหรับข้อมูลตอนนี้
แล้วก็ของวันนี้นะคะขอบคุณรัฐมนตรีตอนนี้นะคะ